ถ้าคุณพิธาไม่ผ่านสิบสามกรกฎาคมนี้ไม่ถึงสามเจ็ดหก
มองว่าไปยังไงต่อ จะได้โหวตอีกไหม
ไอ้นี่แหละครับที่ผมเล่าให้ฟังว่า
ทำไมเขา เขาต้องแก้เกมในการเลือกประธานสภาในช่วงสองวันสุดท้ายเนี่ย
เพราะต้องการจะแต่งตัวในการเตรียมการสลายขั้ว
เพราะถ้าคุณพิธาโหวตไม่ผ่านในวันที่สิบสามกรกฎาคม
ท่านอาจารย์วันนอร์บอกว่าเอาโหวตอีกครั้งไหม

ถ้าครั้งที่สองได้สามหนึ่งสองเหมือนเดิมบวกลบเล็กน้อยนี่นะ

เอาเพื่อแต่งตัวสร้างความชอบธรรม
พรรคเพื่อไทยเอา นะครับคุณพิธาก็ต้องถอยแล้ว

ถ้าสักครั้งสองครั้งแล้วไม่ผ่าน
คงดันคุณพิธาไปต่อไม่ได้
ลำบากเพราะว่าถ้าเรียกประชุมให้มาโหวตกันใหม่

เพราะนี่ไง ผมยังบอกว่า
ให้คุณพิธาเอาโอกาสเต็มที่สองครั้ง
ก็เหนื่อยแล้ว แต่เพื่อจะแต่งตัวให้กับพรรคเพื่อไทยต่อ
ว่าเอาถ้าอย่างนั้นนะครับแปดพักไปตกลงกัน
เมื่อคุณพิธาไม่ผ่านเนี่ย เอ้าตอนนี้พรรคเพื่อไทยจะเอาใคร
เอาคุณเศรษฐาตามที่สวโฆษณาว่าถ้าเป็นกรณีพรรคเพื่อไทยเนี่ย อืม
แต่ว่าเนี่ยนะครับภายใต้อะไร ภายใต้แปดพรรค
พักนั้นก็มีพักก้าวไกลอยู่ด้วยก้าวไกลเขาก็ยืนให้อีก
คุณพิธาได้คะแนนเท่าไหร่ คุณเศรษฐาก็ได้คะแนนเท่านั้น

เห็นไหมนี่คือการแต่งตัวสาธารณะก็เห็นครบ
เป้าคืออะไร ครับ ว่าเห็นไหมมันไม่มีทางออกแล้ว
ถ้าไม่ยอมสลายขั้วเนี่ย ไม่มีทางจะจัดตั้งรัฐบาลได้
เพราะ พักเพื่อไทยเองเนี่ยนะครับ ก็ประกาศลักษณะอย่างเดียวกับพรรคก้าวไกล
ก้าวไกลพิธาเนี่ยประกาศมีลุงไม่มีเราและประกาศเป็นมติพรรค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
เอ็ม โอ ยู แปดพรรคก็บอกว่าไม่เอากัญชาพรรคเพื่อไทยไล่หนูตีวัวเห่าจะเอามาใส่ได้ยังไง คุณจตุพรกำลังจะบอกว่า คุณพิธาไม่ผ่านสามเจ็ดหกต่อให้เป็นคุณเศรษฐาต่อให้เป็นคุณอุ๊งอิ๊ง ในสมการสามร้อยสิบสองเสียงแปดพรรคณขณะนี้ยังไงก็ไม่ผ่าน

เกมนี้คือหมายความว่า
แต่งตัวพอถึงเวลาในการที่จะสลัดทิ้งก้าวไกล

แต่ข้ามคั่วก็ต้องแหวกสัจจะเหมือนกันนะ

นี่คือความวุ่นวายจะเต็มท้องถนนไง

หรือจะทำในนามคนชนิดที่สวภาแตก
เพราะคุณก็ประกาศสัจจะวาจาไว้
เพียงแต่ว่าคนเชื่อน้อยกว่าเชื่อพรรคก้าวไกลเท่านั้นเองกรณีพรรคเพื่อไทยเนี่ย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาค
นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง